ผมไม่ได้มาปกป้องรัฐบาลชุดนี้
ผมแค่มาบอกว่าพลังประชารัฐเห็นว่าดีก็จะทำต่อ

วันนี้รัฐบาลชุดนี้ที่เคยมีอดีตรัฐมนตรีสี่ท่านที่ลาออกมาตั้งพรรคเนี่ย
ตอนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมเห็นทุกพรรคการเมืองออกมาด่าหมดเลย
ว่านี่มันนโยบายประชานิยม ไปให้เขาทำไม
พี่น้องไปดูดีๆไอ้คนที่ด่านะครับ
วันนี้มันบอกว่าพลังประชารัฐรัฐบาลชุดนี้บอกให้ห้าร้อย
พี่น้องไปเปิดดูพรรคไหนไม่รู้อะที่ด่าเก่งๆอะ บอกวันนี้เอาไปแปดร้อยเลย
ไอ้ที่พรรคที่เคยด่าๆบอกบัตรสวัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทำเนี่ย
ถ้ามันไม่ดีอะ พรุ่งนี้มาชัยนาทประกาศไปเลย จะยกเลิกบัตรสวัสดิการรัฐ
ประกาศไปเลยพี่น้องให้ประกาศไปเลย
จะเห็นว่านโยบายของเราไม่เน้นการแจกอย่างเดียว
การแจกเป็นการบรรเทาข่าว ขณะนี้คนจะตายทั้งประเทศแล้ว
แต่สิ่งที่เราทำก็คือการคิดแตกต่างจากทุกพรรค
คือทุกเม็ดเงินที่เราจะลงไป เราจะใช้อย่างประหยัดคุ้มค่าที่สุด
และทุกเม็ดเงินจะต้องสร้างรายได้ใหม่ หรือทรัพย์สินใหม่ให้คนไทย
เราจะไม่ได้เน้นการแจกแบบชั่วคราวแล้วก็หมดไป
การจะแก้จนได้ เอาคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นที่ตั้ง
และวิธีแก้คือทำอย่างไรให้คนส่วนใหญ่มีรายได้ดี

อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะถ้าย้อนกลับไปวันจันทร์เป็นคุณมิ่งขวัญนะคะ

เอาจริงแล้วเนี่ยคนถามหานโยบาย
แน่นอนว่าแต่ละพักแข่งนโยบายเรื่องปากท้องแบบไหนใช่ไหมคะ
แต่ก็ว่าไม่ได้ว่ามันต้องตีคู่กันไปกับจุดยืนทางการเมืองเช่นเดียวกัน
ในช่วงสัปดาห์นี้โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
จะมีเรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมืองกลิ่นอายจะกลับขึ้นมาอีกครั้ง
แต่ก่อนไปถึงพรุ่งนี้เอาวันนี้ก่อนค่ะไปขอนแก่นกับเราด้วย
แต่อย่างที่บอกเวลาน้อยค่ะแล้วพักนี้เขานโยบายบานเลยนะคะคุณผู้ชม
เราเชิญมาอีกครั้งนะคะรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะ

ทีนี้ค่ะคุณกรถ้าเมื่อวานคุณหญิงสุดารัฐมา

เรียนให้อธิบายทั้งหมดเลยที่อยากจะบอก
คุณกรช่วยจัดกลุ่มเป็นชุดก่อน
ดิฉันจะแทรกเป็นระยะเพื่อถามว่าเข้าใจตรงกันไหม

ให้คุณกรเริ่มได้เลยว่าอยากจะพูดอะไรเรื่องเศรษฐกิจก่อนค่ะ

ก็จริงนโยบายเราก็เปิดด้วยเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
เรามีการจำกัดความชุดนโยบายของเราว่า
เป็นยุทธศาสตร์การแก้จนสร้างคนสร้างชาตินะครับ
ซึ่งแก้จนมันก็มีความหมายชัดเจนในตัวของมันเอง
แล้วก็สอดคล้องกับเมื่อสักครู่ที่มีคลิปคุณอภิสิทธิ์พูดอยู่บนเวทีนะครับ
ความเชื่อของเราในแง่ของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ก็คือจะดูแลและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศได้เนี่ย
ประชาชนส่วนใหญ่ก็คือประชาชนระดับฐานรากต้องมีรายได้ที่ดีก่อน
เพราะฉะนั้นในส่วนของยุทธศาสตร์การแก้จนของเราเนี่ยก็มีนโยบายที่ที่ชัดเจนนะครับว่าเราจะเดินหน้าในการแก้จนอย่างไร
โครงการสำคัญที่เราจะใช้ในการเติมรายได้กับประชาชนเนี่ยก็คือโครงการประกันรายได้
ซึ่งเราเคยประยุกต์ใช้มาแล้วตั้งแต่สมัยที่เป็นรัฐบาลเมื่อช่วงปี ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ ต้นปี ห้าสี่ ค่ะ
ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาแล้วพิสูจน์ว่าเป็นการใช้เม็ดเงินงบประมาณที่ที่คุ้มค่า
แล้วก็เงินมีการผันโดยตรงนะครับไปที่ประชาชนไม่มีช่องทางที่จะทำให้เกิดการรั่วไหลได้
ครั้งที่แล้วเรามีการประกันรายได้สำหรับเกษตรกร
ซึ่งในส่วนเกษตรกรก็คือชาวนา ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ชาวไร่ข้าวโพด
เที่ยวนี้เนี่ยเรายังดูแลเกษตรกรอยู่นะครับแต่นอกเหนือจาก สามพืชเศรษฐกิจสำคัญนั้นเนี่ย
เราขยายโครงการให้ครอบคลุม ชาวสวนยางแล้วก็ชาวสวน ปาล์มด้วย อืม
นะครับเพราะว่าช่วงที่เป็นรัฐบาลเที่ยวที่แล้วเนี่ยราคายางดีมากกิโลละร้อยกว่าบาท
ราคาปาล์มก็ดี ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินภาษีของประชาชนเข้าไปช่วยเติมให้เต็มนะครับ
แต่ว่าเป็นที่รู้กันจากกิโลละร้อยกว่าบาทกับร้อยแปดสิบบาทนะครับมาเหลือสี่โลร้อยเนี่ย
มันก็เลยเป็นปัญหาของชาวสวนยางนะครับซึ่งเดือดร้อนไม่ได้ต่างกับ เกษตรกรภาคเหนือหรือภาคอีสานที่ปลูกข้าวหรือปลูกมันสำปะหลัง
เพราะฉะนั้นประกันรายได้ของเราเที่ยวนี้ก็จะดูแลชาวสวนยางชาวสวนปาล์มด้วย
แต่โครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการ ประกันรายได้ขั้นต่ำที่เราคิดว่าเกษตรกรควรจะได้รับ
นะครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือยุทธศาสตร์ที่จะทำยังไงให้ราคาพืชผลทั้งหมดเนี่ย
ดีเกินกว่าแม้แต่ราคาอ้างอิงที่เรากำหนดไว้
เพื่อรายได้เกษตรกรดีขึ้น โดยที่รัฐบาลไม่จำเป็นต้องชดเชยด้วยเงินที่ชาวบ้านเรียกว่าเงินส่วนต่าง
โดยการใช้เงินภาษีของประชาชนเพราะฉะนั้นเราต้องมียุทธศาสตร์ควบคู่กันไป
ซึ่งเราก็มี ในในทุกประเภทการเกษตรนะครับ
ซึ่งในส่วนของประกันรายได้ดิฉันย้ำให้ประชาธิปัตย์นะคะ
เพราะจริงประชาธิปัตย์พยายามจะให้เห็นความต่างมาตั้งนานแล้ว ครับ
ไม่ใช่ประกันราคาไม่ใช่ประกันราคาประกันรายได้
คือสุดทางแล้วต้องได้ถึงมือเท่าไหร่ถ้าไม่ได้เติมให้ถึง
โดยวิธีการคิดเงินของประชาธิปัตย์เนี่ยว่าชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นชาวนาม
มันสัมปะหลังข้าวโพดคราวนี้บวกยางบวกปาล์มเนี่ยจะได้เท่าไหร่
เนี่ย มันต่ำมากไหมคุณกรณ์จะต่ำมากไหมคะ ไม่
ถือว่าต่ำไหมก็ไม่นะครับแต่ว่าทำให้ไม่ขาดทุน
อย่างกรณีของยางเราก็ประเมินดูว่าต้นทุนของชาวสวนยาง
เพราะฉะนั้นราคาประกันของเราก็คือที่หกสิบบาทเพื่อให้เขาไม่ขาดทุน
ส่วนข้าวเนี่ยสมมุติต้นทุนต่อไร่อาจจะอยู่ที่ หกพัน นะครับ
เราก็มีการประกันรายได้ที่เกวียนละ หนึ่งหมื่น บาท ในกรณีข้าวเจ้าขาวนะ ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เขาสามารถที่อยู่ได้โดยไม่ขาดทุน
แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นการการันตีว่าเขาจะร่ำรวย
อันนั้นผมถือว่าไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาล
หน้าที่ของรัฐบาลคือดูแลไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน
แล้วก็มีเงินในกระเป๋าเพียงพอต่อค่าใช้จ่าย
ซึ่งก่อนที่เราจะลงในรายละเอียด
ก็อยากที่จะบอกว่าเที่ยวนี้เนี่ยนอกจากเกษตรกรเนี่ย
เราใช้แนวความคิดเดียวกันในการที่ดูแลผู้ใช้แรงงานด้วย
คือในอดีตผู้ใช้แรงงานจะรับการดูแลโดยทุกรัฐบาล
ในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะครับ
ซึ่งก็จะแข่งกันเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ
เที่ยวนี้เนี่ย เรามองว่า เศรษฐกิจที่ฝืดเคืองมันมีผลต่อผู้ผู้ประกอบการด้วย
ถ้าเราไป ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับก็คือเพิ่มค่าแรงให้กับผู้ใช้แรงงาน
สมมุติเป็น สี่ร้อยเนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรามองว่าไม่ยุติธรรมที่จะผลักภาระไปให้กับ ผู้ประกอบการหรือภาคเอกชน
รัฐบาลก็เลยพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยมองว่า เราจะใช้นโยบายประกันรายได้เนี่ยมามามาใช้กับผู้ใช้แรงงานด้วย
คือพูดง่ายๆเราขีดเส้นนะ ครับว่าผู้ใช้แรงงานทุกคนเนี่ยควรจะมี รายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ค่ะ

ถ้าสมมุติใครมีรายได้ที่ต่ำกว่านั้น รัฐบาลจ่ายส่วนต่างให้เหมือนกับที่เราจ่ายส่วนต่างให้กับเกษตรกร
ถ้าคิดทอนกลับมาเป็นวันนะครับ สมมุติว่าสามสิบวันเราหยุดงานห้าวันนะครับทำงานยี่สิบห้าวันเนี่ย
มันก็เท่ากับวันละ สี่ร้อย บาท นะครับ ซึ่งเราก็มองว่าถามว่ามากไหม มันไม่มากหรอกครับ อยู่แทบไม่ได้
วันก่อน พบกับแม่แม่ค้าในศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง ที่แถวสาทรนะครับ พูดคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกรายได้เขาประมาณวันละห้าร้อยบาท ค่ะ
ฟังดูก็โอเคนะครับแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่แถวบางใหญ่ เขาต้องนั่งรถไฟฟ้าเข้ามาทำงาน

เพราะว่ามันมันก็เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่นับค่าวินออกจากซอยอะไรต่ออะไรเนี่ยค่า
ค่าเดินทางของเขาวันหนึ่งเนี่ยคือตกเกือบเกือบสองร้อยห้าสิบบาท คือเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้
เพราะฉะนั้นการได้ห้าร้อยไม่ ไม่โอเคแล้ว มันหนึ่ง
ผมถึงบอกว่าการที่เราประกันรายได้ที่ เดือนละหมื่นคิดออกมาเท่ากับวันละสี่ร้อยเนี่ยมัน ค่ะ
มันไม่ได้เป็นระดับที่ถือว่าสูงมากที่จะมาเรียกว่าโอ้โหนี่คือโปรยเงินให้กับประชาชนเป็นโครงการประชานิยม
แต่เรา มีหน้าที่ในการที่จะดูแลให้เขามีรายได้ในระดับหนึ่งที่เขาพออยู่ได้
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ที่จะต้องดูแลด้วย
และอย่างกรณีที่ผมหยิบยกเป็นตัวอย่างเลยเรื่องของ ค่าเดินทางค่าใช้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร
ผมมั่นใจว่าลดได้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่เราจะแถลงเพิ่มเติมในอนาคต
เรียนขอแทรกตรงนี้นิดเดียวเวลาเราพูดถึงอันนี้เนี่ยคือ ประกันใช้ประกันรายได้เหมือนกัน

แสนสองต่อปีต่อคนหรือต่อครอบครัวหรือมันต้องคิดยังไงคะ

ซึ่งวิธีถามว่าแสนสองมาจากไหนนะฮะคือเมื่อทอนมาแล้วเราจะเห็นตัวเลข สี่ร้อย ต่อวัน ซึ่งก็โอเคนะครับ
แสนสองเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวเลข ขีดเส้นโดยกรมสรรพากรที่บอกว่าคนไทยที่มีรายได้ต่ำกว่านี้เนี่ยนะครับไม่มี ภาระภาษีที่ต้องจ่าย นะครับในแง่ของภาษีเงินได้ส่วนบุคคลอ๋อ
เพราะฉะนั้นสรรพากรเองเขาก็มองว่าต่ำกว่านี้คือจนนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่ามันมันไม่ควรเมื่อมีการขีดเส้นโดยราชการนะครับว่านี่คือเส้นความยากจนพูดง่ายๆนะครับเราก็มองว่าเราเราต้องพยายามไม่ให้มีคนไทยที่มีรายได้ในระดับที่ต่ำกว่าเส้นความยากจน
คุณกรถ้าแสนสองใช้วิธีคิดต่อคนต่อปีเนี่ยนะคะ
อย่างนี้เวลาถ้ามันลงไปถึงแบบนายจ้างจริงอะ
นายจ้างอย่างนี้นะครับนายจ้างเนี่ยเขาก็มีเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือนั่นคือความรับผิดชอบของฝั่งนายจ้าง
ในอนาคตเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำก็อาจจะต้องปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
แต่ว่าเป็นการค่อยปรับเพิ่มขึ้นตามกลไก ที่เขามีอยู่

คือเรื่องนี้ที่คุณกรอธิบายมาทั้งหมดแสนสองต่อคนต่อปีเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องค่าแรงขั้นต่ำเรียกว่าประกันรายได้
แล้วคุณกรจะยังไงไปลงทะเบียนรายบุคคลอีกทีนึงเหรอคะ
หรือยังไงคะ ก็ใช่ครับคือทุกคนก็อยู่อยู่ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับ
อยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แล้วนะครับก็ดูว่าแต่ละคนรับค่าแรงอยู่เท่าไหร่
อย่างสมมุติในบ้านแต่ละคนเอ๊ะแล้ว ขึ้นอยู่กับการลงทะเบียน
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทะเบียนบ้านว่ามีคนต่อคน
มีกี่คนในแต่ละบ้านในแต่ละทะเบียนบ้านไม่ใช่ ลงทะเบียน นี่คือแรงงาน
นี่คือแรงงานในระบบนะครับก็คือหมายความว่าก็ในตามความหมายของมันเอง
ก็คืออยู่ในระบบเพราะฉะนั้นก็อยู่ในทะเบียนสามารถให้ติดตามได้
แล้วเราก็มีมีนโยบายที่จะดูแลคนยากจนนะครับที่อยู่นอกระบบอีกต่างหากนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือการต่อยอดโครงการบัตรสวัสดิการของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ
เพียงแต่ว่าเรามาเราก็คิดว่าเราทำให้มันดีขึ้นได้ อันดับแรกเลยก็คือเราเราเพิ่มเบี้ยนะครับ ค่ะ
จากปัจจุบันที่ได้อยู่ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วแต่กรณีเนี่ยเป็น แปดร้อย บาท นะครับ ค่ะ
แต่ว่าเงื่อนไขที่ต่างกันก็คือ ของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย
บัตรต้องใช้ตามร้านที่เขาเรียกว่าร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ราคาสินค้าก็เป็นที่รู้กันมันก็จะแพงในหลายกรณีก็จะแพงกว่าร้านชำทั่วไป ค่ะ
การเดินทางไปสู่ร้านก็ไม่ได้มีความสะดวกต่อประชาชน
และที่สำคัญก็คือเงินมันออกนอกระบบเศรษฐกิจชุมชน
ไปที่ร้านที่บางครั้งก็เป็นของนายทุนหรือจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยซื้อขายสินค้าที่ผลิตโดยนายทุน
แทนที่จะสามารถที่จะเบิกเงินสดออกมาตามนโยบายที่พรรคประชาธิปัตย์นำเสนอนะครับ
แล้วก็ใช้ซื้อผักซื้อเห็ดซื้อไก่ซื้อไข่จากร้านในชุมชนของตัวเองได้
ทำให้เงินมันหมุนเวียนอยู่กับกลุ่มผู้ยากไร้ด้วยกันนะครับ สร้าง อืม
สร้างกำลังคูณที่เขาเรียกกันทางทางเศรษฐศาสตร์นะครับ
แล้วก็ส่งผล ต่อรายได้ของทุกคนในชุมชนที่ที่สูงขึ้น
เวลาเราไป ปราศัยไปบรรยายอธิบายนโยบายนี้ให้กับพี่น้องประชาชน
นี่คือสิ่งที่เขาขานรับแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ว่าโอ้โหถ้าสมมติหนึ่งเบี้ยขึ้นไปแปดร้อยก็ดีอยู่แล้วนะครับ
แต่นอกจากนั้นเนี่ยเขาสามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับไม่ถูกหักหัวคิว
ไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ใช้ในการที่จะจับจ่าย
ใช้สอยซื้ออะไรก็ได้ในร้านในชุมชนของเขาเองเนี่ย

อันนี้ก็คือให้ทุกคนที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการณปัจจุบันจะได้สิทธิ์นี้
แต่หลังจากนี้เราต้องการให้ทุกคนเข้าระบบเพื่อเราจะได้ประเมิน
ถ้าคุณเข้ามาสู่ระบบการงานในระบบปุ๊บ
คุณก็จะเข้าโครงการประกันรายได้
แล้วก็หลุดจากการเป็นผู้มีสิทธิ์ในส่วนของบัตรสวัสดิการ
นะครับ พยายามจะไม่ให้ทับซ้อนหลายๆกลุ่มใช่ไหมคะ ใช่ไม่ให้ทับซ้อน

ถ้าสมมุติเราแบ่งมาสักครู่นี้ขออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะ
คือคนจนในระบบกับคนจนนอกระบบ
คือคนจนในระบบที่เราบอกว่ามีประกันรายได้แสนสองต่อคนต่อปีเนี่ยนะคะ
กับคนจนนอกระบบที่ได้แปดร้อยบาทต่อเดือน
คือซื้อร้านไหนก็ได้ไม่จำกัดร้านที่ซื้อและเบิกเป็นเงินสดได้ด้วยเนี่ยนะคะ
สองกลุ่มนี้จะจะเข้ามาแบบคือจะมีคนที่รับได้ทั้งสองทางไหมคะ

ก็คืออย่างที่อย่างที่ผมว่าครับคือในระบบข้อมูล เมื่อมีการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ย

ถ้าคุณตกงานเมื่อไหร่ก็เช็คกันอีกที

เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในแสนสองต่อคนต่อปีเนี่ยคือเป็นคนที่เหมือนกับมีงานทำ
อย่างสมมุติถ้าดิฉันเป็นแม่ค้าดิฉันเป็นแม่ค้าอาชีพอิสระดิฉันอยู่กลุ่มไหนคะ
ถ้าเป็นแม่ค้าแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ณปัจจุบันนะครับที่ได้รับสิทธิ์การใช้ บัตรสวัสดิการเนี่ย
ก็จะอยู่ในเกณฑ์บัตรสวัสดิการโครงการ ดูแลผู้ยากไร้ แปดร้อย บาทของประชาธิปัตย์ อืม อื

เดี๋ยวคุณกรถ้าสมมุติที่ฉันเป็นแม่ค้าอยู่นะคะ ครับ
แล้วดิฉันทำไมไม่เข้าแสนสองต่อปีอะ
อันนี้ก็คือนอกเหนือจากว่าเพราะว่าอยู่นอกระบบไงครับ

ฉันไม่ได้ลงทะเบียนบัตรคนจนด้วยนะ
ถ้างั้นก็ไม่ได้นะครับผมผมถึงบอกครับ
ใคร สิบ ล้านคน สิบ กว่าล้านคนณปัจจุบันนะครับ
ที่ที่ได้รับบัตรสวัสดิการ ของของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ก็จะอยู่ในเกณฑ์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ

ประชาธิปัตย์จะไม่ลงทะเบียนใหม่

แต่หลังจากนี้เนี่ยเราจะลงทะเบียนมีการลงทะเบียนทุกปี
ส่วนคนที่จะได้แสนสองอันนี้คือจะต้องมีการลงทะเบียนเริ่มต้นใหม่

ฐานะลูกจ้างอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
ทีนี้เดี๋ยวนะคะมีกลุ่มประกันรายได้สำหรับพี่น้องเกษตรกรสินค้าเกษตรห้าตัวนะที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้
ประกันรายได้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในระบบในระบบอยู่แล้ว

แล้วก็กลุ่มคนที่อยู่นอกระบบคนจนซึ่งใช้ที่ลงทะเบียนกับรัฐบาลปัจจุบันไว้ ขอนิดเดียว ตกลงว่าตกลงว่าเราต่อว่าต่อขานเขาไหมคะรัฐบาลชุดปัจจุบันที่เขาเนี่ยสวัสดี ใช่ครับ เอาอะไรครับ
การแห่งรัฐเนี่ยแล้วเราไปต่อยอด เราวิพากษ์วิจารณ์ในในประเด็นเดียวเลยนะครับตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
เราวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นการใช้สิทธิ์ ที่เราพูดแต่แรกว่าเราไม่เห็นด้วยว่ามีการบังคับให้ประชาชนเนี่ยไปใช้ไปใช้ไปรูดบัตรที่ร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับคือ
คือนี่คือประเด็นที่เราพูดแต่แรกเราเสนอแนะกับรัฐบาลบอกว่าทำไมไม่ให้เขาเบิกเป็นเงินสดเลย นะครับมันมีประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจ ในชุมชนของเขาเองนะครับอืมอ่า
แล้วก็มันทำให้เขาไม่มีมันไม่มีใครที่จะไปเอารัดเอาเปรียบเขาได้อะเราถือเงินสดแล้วเราเราคือเอ่อผู้ที่มีทางเลือกแล้วนะครับเอ่อ
แต่ในระบบปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้ง การโกงราคาทั้งเงินออกนอกระบบชุมชนมีทุกอย่างนะครับ ที่ที่ทำให้ มันเป็นการสร้างเงื่อนไขให้กับคนที่เราต้องการที่จะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น ค่ะ
คือมันไม่ได้ส่งเสริมเงินให้หมุนอยู่ภายในคนโทษนะคะ

คุณกรอันนี้สามกลุ่มแล้วค่ะเอาให้จบมีกลุ่มไหนอีกบ้างที่ประชาธิปัตย์มีให้เรื่องรายได้คะ คือคือ
คือ นอกจาก ครับนอกจากเรื่องของการประกันรายได้เนี่ยในชุดของการแก้จนของเราเนี่ยเราพูดถึงปัจจัยการผลิตด้วยนะครับเอ่อ เรื่องแก้จน
แล้วก็ที่มาของความมั่นคงทางชีวิตทางเศรษฐกิจ ความหมายของผมก็คือเราพูดถึงเรื่องของที่ดิน และเราพูดถึงเรื่องของน้ำนะครับ
เรื่องของที่ดินเนี่ยเรามีนโยบายโฉนดสีฟ้านะฮะซึ่ง ก็มีมีหลายส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายโฉนดชุมชนนะครับ
เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับยกตัวอย่างไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่ว่าทำมาหากิน ใช้ที่เป็นที่ทำการเกษตรมา
หลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ไม่มีความมั่นใจในในความมั่นคงทางชีวิตของตนเอง
เราก็จะรวบรวมให้ ออกกฎหมายนะครับที่เขาสามารถที่จะ รวบรวมรวมตัวกันเพื่อออกโฉนดในรูปแบบที่เรียกว่าโฉนดชุมชนได้
ซึ่งเป็นเครื่องมือยืนยันสิทธิ์ของเขานะครับในการทำการเกษตรบนพื้นที่แห่งนั้นแต่ขายไม่ได้นะครับ
เอาที่ไปขายไม่ได้นะครับใช่ครับแต่ว่าเขาเพียงแค่ต้องการความมั่นใจท่านเองว่าวันดีคืนดีราชการจะไม่ไล่ที่เขานะครับ
หรือเมื่อรัฐมีโครงการอย่างเช่นการประกันรายได้เนี่ย
เขาสามารถเอาโครงการการเกษตรของเขาบนพื้นที่แห่งนี้ไปเข้าโครงการได้
เพราะบางทีรัฐอาจจะมองว่าคุณทำบนที่ของใคร
คุณจริงทำบนที่บุกรุกหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกเขาก็ไม่กล้ามา
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้มันมีความ มั่นใจมากขึ้นนะครับ
อีกส่วนหนึ่งของของโฉนดสีฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องของการยกระดับสปก.
ในที่นี้เนี่ยก็คือเราบอกว่า
สิทธิสอบประกอบเนี่ยควรที่จะนำมาใช้เป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินได้
เพื่อที่จะทำให้มันเป็นไปได้เนี่ยแล้วก็ที่มันไม่หลุดออกจากระบบนะครับ
มันมีความจำเป็นที่ต้องจัดตั้งธนาคารที่ดินขึ้นมา
ซึ่งเป็นแนวความคิดที่เรามีตั้งแต่สมัยที่เราออก ร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ตอนที่เราเป็นรัฐบาลนะครับเราก็จะทำตรงนี้
เพื่อที่เกษตรกรที่ทำการเกษตรบนสิทธิ์สอบประกอบเนี่ย
เขามีแหล่งทุนนะครับมีหลักประกันด้วยสิทธิ์ของเขานะครับ
ในการที่จะกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมต่อเขาได้ ค่ะ
ส่วนเรื่องน้ำ เรื่องน้ำเนี่ยเป้าหมาย ของเรา ได้เรื่องน้ำเนี่ยเป้าหมายของเราง่ายๆครับก็คือขออนุญาตขมวดน้ำสั้นนิดนึง ค่ะ
เกษตรกรต้องต้องเข้าถึง การใช้น้ำโดยเฉพาะเกษตรกรณปัจจุบันที่อยู่นอกเขตชลประทาน
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าระบบราชการล้มเหลวในการที่จะเพิ่มพื้นที่ชลประทานให้กับพี่น้องเกษตรกร
มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงนะครับของพื้นที่การเกษตรเนี่ยมาเป็นหลายสิบปีแล้ว
ซึ่งทั้งที่น้ำฝนเรามีเพียงพอแม้แต่ในภาคอีสานเนี่ย
แต่การเก็บกักเนี่ยมันไม่พอนะครับเพราะนั้นเราจึงบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยให้ชุมชนเขาเสนอโครงการเอง
ทำแหล่งเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำนะครับบนพื้นที่ของเขาเอง
โดยเรามีกองทุนน้ำนะครับที่จะคอยสนับสนุนโครงการแบบนี้
มันก็จะเกิดสระน้ำเป็นหมื่นเป็นแสนสระน้ำทั่วประเทศ
เรียนขอเพิ่มให้นะคะเพราะว่าวันนั้นบนเวทีคุณกรก็พูดไปแล้วล่ะ
ชุดตัวเลขนะคะก็คือเรื่องของเบี้ยเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงแปดขวบใช่ไหมคะ

เรียนถามหน่อยค่ะว่าประกันรายได้ สินค้าเกษตรห้าอย่างนะคะ
ประกันรายได้คนที่อยู่ในระบบแล้วแต่ว่าก็ยังเงินเดือนน้อยอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วก็รวมถึงคนจนนอกระบบที่ใช้บัตรสวัสดิการของรัฐอยู่
หรือแม้กระทั่งที่ดินแล้วนะบวกเข้าไปเงินใช้เยอะไหมคะ
ทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงสร้างคนเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสนอะไร ทั้งหมด เลยเนี่ยนะฮะอ๋ออะอะ
เราใช้เงินขึ้นอยู่บนเว็บไซต์เราแล้วลงละเอียดมากนะครับ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน

ซึ่งเราก็ประเมินแล้วนะครับว่ามันเป็นวงเงินเพิ่มเติมนะครับที่
จากนโยบายที่เราได้นำเสนอ ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ อืม ค่ะ
ถามว่าแหล่งเงินมาจากไหนก็มีการมีการชี้แจงนะครับว่า
แน่นอนที่สุดส่วนหนึ่งมาจากรายได้ภาษี
ส่วนหนึ่งมาจากการกู้ยืมตามพรบหนี้สาธารณะนะครับ
ซึ่งเราก็ได้คำนวณดูว่า เม็ดเงินเพียงพอ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากการลด ภาระงบประมาณบางรายการนะครับของรัฐบาลปัจจุบัน
ค่ะดิฉันเข้าใจถูกไหมคะคือขออนุญาตเปรียบเทียบแบบนี้
คือถ้าเอาสองพักใหญ่อย่างที่คุณหญิงสุดารัฐมาเมื่อวาน
กับของแม้กระทั่งพักใหญ่อย่างประชาธิปัตย์เนี่ย
คือสิ่งที่ถ้ามองว่าแจกเนี่ยไม่ได้เพิ่มภาระเงินงบประมาณ
แต่ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ
มันไม่มีการแจกแล้วไม่เพิ่มหรอกครับคือเราต้องพูดความจริงกันนะครับ
คือทุกโครงการนี้เนี่ยถามว่าเป็นการเพิ่มภาระเงินงบประมาณหรือเปล่าเพิ่ม

ก็อย่างที่ผมว่าเม็ดเงินที่ต้องใช้คือ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะไหมเยอะ นะครับเราอ่า อืม
เราจึงต้องมาประเมินความคุ้มค่าในในในแต่ละโครงการแต่ละนโยบาย
นะครับว่าเราเนี่ยในฐานะ พรรคการเมืองที่นำเสนอนโยบายเนี่ยอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องมีนโยบายนี้
เพียงแต่ว่าคือแล้วก็ไม่มีใครว่าคือรัฐบาลมีหน้าที่ใช้เงินอยู่แล้วนะครับ
เราเราเก็บเงินภาษีมาหน้าที่ของเราคือใช้
แต่ว่าใช้ยังไงให้มันคุ้มค่ามากที่สุด
แล้วก็ไม่สุ่มเสี่ยงต่อ สถานะทางการคลังของประเทศในระยะยาว

นี่คุยอยู่กับขุนคลังไง

คือถ้าเอาแบ่งของตามตามของประชาธิปัตย์คือ
แก้จนสร้างคนแก้จนพอเห็นแล้วนะคะ

คืออะไรไม่รู้แต่ฟังสวยแน่สักครู่ค่ะ

อะไรนะแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
เมื่อสักครู่นี้แก้จนอันนี้คือพอให้เห็นภาพนะคะ
อาจจะไม่ได้พูดลงรายละเอียดได้ครบแต่ว่าสร้างคนสร้างชาติ
ใครพูดก็ดี

สร้างคนในความจริงเราประกาศก่อนนะครับตั้งแต่แรกเลย
จริงๆก็คือคือคือเน้นเรื่องของการศึกษานั่นแหละนะครับ
ความจริงเราเราผมจะพูดอย่างนี้นะครับ
เราเราพูดกันเยอะเรื่องความเหลื่อมล้ำนะ
แต่ผมมองว่าในยุคสมัยปัจจุบันที่เทคโนโลยีเป็นตัวนำ
วิธีการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ดีที่สุด

เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้วัดเรื่องโอกาส
ด้วยปริมาณที่ทำกินที่มี
คือจริงๆชาวนามีสิบไร่ยังจนได้

ความต่างที่จะเป็นตัวกำหนดความมั่งคั่งจริงๆของลูกหลานเราเนี่ยคือความรู้
ดูมาร์คซักเกอร์เบิร์กสามารถเป็นอภิมหาเศรษฐีได้โดย
ไม่ต้องมีทรัพย์สินอะไรนอกจากความรู้ของเขา
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาเราถึงมองว่าว่าสำคัญแล้วมัน
เราก็เลยออกนโยบายมามาทั้งชุดสร้างคนเนี่ย
ซึ่งมี สิบ นโยบายการศึกษา สิบ มาตรการ

นะครับนโยบายเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสนเนี่ย
ถามว่ามันตอบโจทย์อะไรคือตอบโจทย์
เรื่องของการ ช่วยลดภาระให้กับคุณแม่ลูกอ่อน
สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกด้วยโภชนาการที่ดีได้

นั่นคือเงื่อนไขเบื้องต้นที่จะทำให้เด็กไทยเนี่ย
มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง

หลังจากนั้นก็ไล่เป็นไปตามลำดับเลยครับ
พอสองขวบเข้าศูนย์เด็กศูนย์เด็กเล็กนะครับ
ซึ่งก็เป็นปัญหาของสังคมไทยอีกที่
เด็กจำนวนมากเนี่ยไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ได้รับการดูแลโดยผู้สูงอายุที่บ้านที่ต่างจังหวัด
ขาดการกระตุ้นทางสมอง ขาดการเรียนรู้
นะครับในระดับที่ควรศูนย์เด็กเล็กที่มีมาตรฐานจึงสำคัญ

งบประมาณเฉลี่ยต่อหัวเด็กต้องอย่างน้อยประมาณ ห้าพัน บาท
เราก็อัพให้ให้เป็นเท่านั้น
พอถึงวัยเรียนเราก็ดูแลบอกว่า
ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับ ผู้ปกครองอีกนะครับ
โดยการเสนอนโยบายให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยมีข้าวเช้ากินฟรี

อย่างณปัจจุบันข้าวกลางวันมีให้กับเด็กประถมเท่านั้น
ก็ปรากฏว่าหลายโรงเรียนปรากฏเป็นข่าวเลยครับค่ะ
หลายโรงเรียนเนี่ยมีมีนักเรียนระดับมัธยมด้วย
เขาก็เอางบประมาณที่ได้สำหรับเด็กประถมเนี่ยมาเฉลี่ย
นะครับแล้วสุดท้ายคุณค่าอาหารจากหัวละยี่สิบบาท
ซึ่งก็ต่ำแล้วเนี่ยลงมาเหลือหัวละเจ็ดบาทแปดบาทมันถึงไม่ได้

ทำให้โรงเรียนเสียหายทั้งที่บางกรณีตั้งใจดี
เราก็เลยบอกว่าเด็กมัธยมจนถึงม สาม ทุกคนต้องมีงบประมาณที่ได้รับประทานอาหารกลางวันฟรีที่โรงเรียนด้วยนะครับ
ไล่ไปเรื่อยๆ พอเข้าสู่อนุบาลนะครับ ก็มีโอกาสต้องได้เริ่มเรียนภาษาที่สองเลย
เราถือว่าตัวชี้วัดที่สำคัญในแง่โอกาสการทำงานในอนาคต ก็คือเรื่องทักษะภาษา
ซึ่งพวกผมก็ไปทดลองใช้มา สี่ ปีนะครับกับโรงเรียน เด็กยากจนแห่งหนึ่งที่พิษณุโลก
ก็ปรากฏ ผลตามที่คาดนะครับว่าถ้าเด็กตั้งแต่อายุประมาณสามขวบ มีโอกาสได้พูดคุยภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา
ทุกวันวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยมันซึมซับเองโดยอัตโนมัตินะครับคือเรียนรู้โดยไม่รู้ว่ากำลังเรียน
ซึ่งผมเชื่อว่าภายใน หกเจ็ด ปีเนี่ยเราจะทำให้เด็กรุ่นใหม่ของเราเนี่ยสามารถที่จะพูดได้สองภาษาทุกคนในประเทศ
มันไม่ควรที่จะเป็นสิทธิ์สำหรับเด็กลูกคนมีสตังค์เท่านั้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์จะจัดให้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงระดับอุดมศึกษา เราก็บอกว่า
ณ ปัจจุบันเนี่ยเด็กไทยเลือกเรียนสายสามัญเลือกเรียนปริญญาตรีในสัดส่วนที่มากเกินไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับสายวิชาชีพประมาณ สามสิบ
ยกตัวอย่างสิงคโปร์เขาห้าสิบ ห้าสิบนะครับเราก็คิดว่าควรที่โทษทีสิงคโปร์เนี่ยเขาสลับกัน เจ็ดสิบ สามสิบ คือ เจ็ดสิบ วิชาชีพด้วยซ้ำไป
แต่เรามองว่าควรที่จะปรับของเราเนี่ยลงมาที่ระดับประมาณครึ่งๆนะครับให้ตรงต่อความต้องการของ ภาคแรงงานด้วยนะครับ ซึ่งเราก็เลยบอกว่าเอาละเพื่อให้ง่ายขึ้นตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับเราจะจัดให้การเรียนปวสฟรีด้วย นะครับคือแทนที่จะเลือกเรียนปริญญาตรีแล้วก็กู้ยืมเงินกยศเค่ะ นี่ยก็สามารถที่จะเลือก
ไม่บังอาจนะครับที่จะทายแต่ว่าสมมติอย่างคุณจอมขวัญอายุประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ
ก็เรียนจบออกมาแล้วเนี่ยก็ยังยังยังอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องอัปเดตตัวเอง
ประชาธิปัตย์บอกว่าเราจะจัดโครงการคูปอง
ให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีคูปองใบละ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย
ไป เลือกที่จะเรียนหลักสูตร
ใดๆก็ตามนะครับที่ตนสนใจเพื่อที่จะเพิ่มความรู้
เพิ่มทักษะ อาชีพการทำงานให้กับให้กับตัวเราได้
แล้วก็เปิดให้เอกชนเป็นผู้เสนอโครงการ

เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเกิดจนถึง
แม้แต่ผู้สูงวัยนะครับเราก็เปิดโอกาสให้มีการ เรียนรู้ได้
เอางี้อันที่หวือหวาที่สุดค่ะเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินรับสิทธิ์เงินแสน

เปล่าครับเราระมัดระวังนะครับประชาธิปัตย์

อยากจะตั้งคันเลยทีเดียว ได้สิทธิ์นะครับ ก็ยังไม่สายนะครับ

หลังจากนั้นจ่ายเดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันทุกปีจนครบแปดขวบ

รวมถึงเรื่องประกันรายได้เรื่องทุกอย่างด้วยนะครับ

แต่ยกตัวอย่างในส่วนของปีแรกของเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสน

นะครับเด็กไทยเกิดปีละประมาณ เจ็ดแสน คนนะครับ
บต้องใช้ทำอะไรก็คือเงินเดือนการว่าจ้างครูจากต่างประเทศนะครับ
ซึ่งผมก็คิดมาในรายละเอียดเลยว่าครูแต่ละคน
เงินเดือน สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท ถ้ามาจากฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วก็จะมีงบฝึกอบรมให้เขา
โรงเรียนเป็นผู้ดูแลเรื่องของที่พักอาหารการกินให้เขาเอง
ถ้าดิฉันถ้าดิฉันเอ่อมีลูกแล้วอยากให้เรียนเนี่ยค่ะ โปรแกรมอยากให้พูดภาษาอังกฤษ อ่าอยากให้พูดภาษาอังกฤษ ประมาณอย่างนั้น ครับ

อยู่จังหวัดที่ ไกลแล้วบ้านอยู่ไกลตัวเมืองของจังหวัดนั้นด้วย ครับ
จะถึงเหรอคะจะถึงลูกดิฉันเหรอคะ
ครูเขาจะอยากไปอยู่ที่ไกลอย่างบ้านดิฉันเหรอคะ?
ซึ่งนี่คือความท้าทายผมผมผมเข้าใจนะครับ เราถึงได้ทดลองโครงการนี้เนี่ยที่ต่างจังหวัด
คือถ้าทำกรุงเทพเนี่ยก็เหมือนกับครูที่ไหนมาก็ได้
แต่ว่าพอเราไปลองทำต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ในกรณีเราใช้ครูจากฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึงเขาเขาพูดเป็นภาษาที่สองเขาอยู่แล้ว
ความ คล้ายๆแบบสอดคล้องทางวัฒนธรรมนะครับคือเขาอยู่ได้
เราจึงสามารถเราจึงมีความเชื่อนะครับว่าเราสามารถที่จะขยาย ผลของโครงการนี้เนี่ย ผลโครงการทดลองนี้เนี่ยไปทั่วประเทศได้นะครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของการปฏิรูป โรงเรียนด้วย
ซึ่งในส่วนของเราเรามองว่าทุกโครงการที่เรานำเสนอเนี่ย
มันจะทำได้เนี่ยมันต้องมีการปฏิรูปโอนอำนาจ
จากส่วนกลางคือกระทรวงศึกษาเนี่ยลงไปในระดับโรงเรียน
นะ ครับให้แต่โรงเรียนเนี่ย ใช่แต่ว่า คือ โรงเรียนเนี่ยมีความเป็นนิติบุคคล อืมงานช้าง ค่ะ
คือคือพรรคประชาธิปัตย์เราเชื่อในการกระจายอำนาจอยู่แล้ว
นโยบายทางการปกครองของเราเนี่ยก็คือ
เราจะ ให้ ทุกจังหวัดสุดท้ายแล้วเนี่ยมีโอกาสในการเลือกผู้ว่าของตนเอง
ฉันขออนุญาตขออนุญาตเสียมารยาทตรงนี้นิดเดียว
เพราะเดี๋ยวกำลังจะถามคุณกรว่าเรื่องการศึกษาอยู่ในหมวดสร้างคน
แต่เข้าใจว่ายังพูดได้ไม่หมดหมวดสร้างชาติเดี๋ยวมีอีกใช่ไหมคะ

เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหมวดสร้างชาติ
และ คือคุยกันมาทั้งหมดขอนิดเดียวที่พูดมาทั้งหมด
สมมุติอยากได้ประชาธิปัตย์ประเด็นคือ ต้องเป็นรัฐบาล
แล้วถ้าอยากทำก็จะไปเป็นรัฐบาลกับเขาใช่ไหม

เป็นรัฐบาลอย่างเดียวไม่พอเดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องเป็นยังไง

คุณผู้ชมคะมาหัวข้อสุดท้ายในสามกลุ่มนะคะสร้างชาติค่ะ
สร้างชาติเนี่ยคือตอบคำถามว่าเงินมาจากไหน
แล้วก็แนวทางการพัฒนาประเทศพัฒนาเศรษฐกิจจะจะ
จะมีชุดความคิดแบบใด
นั่นคือนั่นคือสร้างชาตินะครับซึ่งเราจะแถลงทั้งชุดเลยวันเสาร์นี้

ได้แต่ผมจะใช้เวลาสั้นๆมากๆเลยนะครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยเอิ่มเรากำลังจะบอกว่า
แม้แต่วิธีการกำหนดตัวชี้วัดเศรษฐกิจเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยน
ประเด็นก็คือไปถามประชาชนเนี่ย
แล้วก็ลองมาศึกษาในแง่ของ ความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวน้อยมาก
แต่ว่าไปถามประชาชนไม่ว่าที่ไหนทั่วประเทศนะครับ
เขาก็จะพูดเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจไม่ดี

แต่ละปีประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเติบโตแค่ไหนฉันใช้ภาษานี้ถูกไหม
จริงก็ใช่ครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ
ปีห้าสี่น้ำท่วมนะครับปีห้าสี่น้ำท่วม
ทรัพย์สินเงินทองบ้านเรือนรถยนต์เสียหายหมดนะครับ
พอน้ำลด พวกเราก็ต้องไปกู้เงินมาซื้อ
กู้เงินมาซ่อมบ้านกู้กู้เงินมาออกรถใหม่นะครับ
แต่ถามว่าเรารวยขึ้นไหม เราจนลงด้วยซ้ำไปนะครับ
เพราะว่าเราต้องซื้อรถใหม่เพราะรถรถรถเก่ามันพังไป
นี่ความหมายคือไอ้ตัวเลขที่ว่านี้มันไม่ได้สะท้อนความเป็นอยู่จริงของประชาชน

มาในยุคสมัยปัจจุบันอีกนะครับมันมีปัญหาเรื่องมลพิษอย่างเงี้ย
ถามว่าตรงนั้นมีผลกระทบกับความเป็นอยู่ไหม
แล้วมันผลข้างเคียงของการพัฒนาเศรษฐกิจหรือเปล่า
ก็ใช่นะครับเพราะว่าไอ้ฝุ่นนี้มันก็มาจากรถไอ้น้ำมันดีเซลที่ใช้บ้าง
มาจากการเผาไร่บ้างทุกอย่างก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
แต่ถามว่ามันมีผลกระทบกับคุณภาพชีวิตเราไหมมี
ซึ่งมันก็ควรจะต้องมีตัวชี้วัดนะครับในการที่จะเอามาเปรียบเทียบว่ามันคุ้มไหม
การที่เรา มีกฎหมายผ่อนผันเรื่องของผังเมือง
แต่ว่าสุดท้ายเกิดสภาวะมลพิษแบบนี้

ตัวดัชนีใหม่ที่ เราเรียกว่าดัชนีปิติ
เป็นการนับรวมทุกดัชนีที่เรามองว่าสะท้อนความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนอย่างแท้จริง

เราก็จะวัดในทุกเรื่องครับ
เราวัดเรื่องของ การเข้าถึงแพทย์นะครับสัดส่วนแพทย์ต่อประชากร
อย่างกรุงเทพเนี่ย คนกรุงเทพเจ็ดร้อยคนหมอหนึ่งคน
ไปอีสานกลายเป็น ห้าพันห้าร้อย คนต่อหนึ่งหมอ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันก็เป็นตัวชี้วัดที่เราควรจะต้องเอามาเอามาใช้ในการวัดผลงานของรัฐบาล

การศึกษาเข้าถึงไหมนะครับ
การเข้าถึงการรักษาแพทย์พยาบาลต้องรอคิวนานไหม
ทั้งหมดเนี่ยมันควรจะเป็นตัวชี้วัดใช่ไหมครับที่จะบอกว่าผลงานของรัฐบาลเนี่ยดีหรือไม่ดี
เรียนพอเข้าใจหัวข้อขออนุญาตตรงนี้ขอบริหารเวลา
ถามแบบนี้เลยค่ะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแน่นอนประชาธิปัตย์อยากทำ
ครับ อยากมากครับ
ต้องรวมต้องรวมไหมต้องรวมคือจะต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นไหม
เมื่อสักครู่เนี่ยผมทิ้งท้ายไว้ว่าเป็นรัฐบาลไม่พอ
นะครับเราต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เราถึงจะสามารถที่ขับเคลื่อนทุกนโยบายของเราได้
นะครับคือพูดง่ายๆถ้าเป็นแค่พรรคร่วมเนี่ยก็เป็นที่รู้กันอยู่

ในอดีตเนี่ยก็คือไม่สามารถที่ขับเคลื่อนทุกนโยบาย
หรือแม้แต่บางนโยบายที่ที่ตนมีได้นะครับ
เราบอกว่าเอาละเราขอเรื่องหนึ่ง

แต่ว่าในการที่จะแก้จนสร้างคนสร้างชาติ

ซึ่งถ้าเราเป็นแก่นำเรามีคะแนนเสียงเพียงพอ
เนี่ยเราก็จะตั้งเป็นเงื่อนไขกับพรรคอื่น
ว่านี่คือ การแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
ที่เราได้ประกาศไปแล้วว่าเป็นชุดนโยบายของเรา
ถ้าท่านสนับสนุนพร้อมจะสนับสนุน เราในการขับเคลื่อนนโยบาย
ชุดนี้เนี่ยนะครับเราก็ยินดีที่จะพิจารณาที่จะร่วมรัฐบาล
ขอ สามสิบ วินาทีอยากได้จากปากคุณกรณ์เหมือนกัน
ถ้าไม่มีคะแนนมากพอที่จะต่อรองให้เขามาร่วม
เราจะยอมไปร่วม กับเขาไหมคะ
ณวันนี้ผมไม่พิจารณาที่จะ ตอบคำถามนี้นะครับ
เพราะว่าเรามุ่งไปสู่การเป็นเป็นแกนนำจริงๆ
แล้วก็สู่ในอนาคตว่าเราจะไปร่วมกับใครหรือไม่เนี่ย
ผมคิดว่ามันมันขึ้นอยู่กับคะแนนเสียงที่จะมานะครับ
ได้ข่าวหัวหน้าพรรคจะไปเป็นประธานสภาไหมคะ?
ได้ข่าวที่เขาแบบวิเคราะห์กันเป็นกระแสหลัก
ผมได้ยินแต่ข่าวหัวหน้าจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี

วันนี้ขอบคุณคุณกรณ์ค่ะขอบคุณค่ะ ครับยินดีครับสวัสดีครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกหนึ่งพักอนาคตใหม่ตอบรับแล้ว
เดี๋ยวมานั่งคุยกันนะคะว่าอนาคตใหม่พูดแต่เรื่องโครงสร้าง
ถ้าลงลึกในแง่ของเศรษฐกิจทำอะไรที่จับต้องได้บ้าง